คุณผู้ชมคะเมื่อวานเรานำเสนอข่าวไปนะคะ
เวลาเมาเหล้าหนักหนักนะคะทางที่บ้านเขาก็เลยเหมือนแบบให้ขังเอาไว้ใน
ห้องครับทีเนี้ยจังหวะที่ขังอยู่ปรากฏว่าได้ยินเสียงเออะโวยวายเสียงดัง
พ่อเลี้ยงกับยายที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็เลยเข้าไปดู
จะเข้าไปดูหลานดูลูกว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
พอเข้าไปก็ถามว่าเกิดอะไรเป็นอะไรทำไมโวยวาย
ก็ออกมาโวยวายออกมาด่าทอทั้งพ่อเลี้ยงทั้งยายแล้วก็เกิดทะเลาะกัน
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ค่ะไปคว้าขวานที่อยู่ใกล้ใกล้เนี่ย
จามทั้งพ่อเลี้ยงทั้งยายเขาบอกว่ากระหน่ำฟันไม่ยั้งเลยนะคะ
ทั้งสองคนเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุค่ะ
ผู้ชายคนนี้ก็เอาขวานเนี่ยไปไล่ฟันชาวบ้านด้วยจนเขาต้องหนีกระเจิงกันไปหมด
สุดท้ายก็ต้องให้ตำรวจนี่แหละค่ะมาจับตัวให้
ล่าสุดวันนี้มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องคุ้มกันอย่างหนาแน่นเลยเพราะว่าชาวบ้านเนี่ย
มารอด่าทอสาบแช่งแล้วก็หวิดว่าจะโดนรุมประชาธรรมด้วยค่ะ

ถามเลยว่าสำนึกบ้างไหมกับสิ่งที่ทำลงไป
เป็นช่วงบรรยากาศการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ช่วงบ่ายวันนี้ซึ่งตำรวจสพท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
คุมตัวนายสุภาชัยศรัทธาวัยสามสิบสามปีมาทำแผน
อารมณ์ของญาติญาติของเจ้าหน้าที่เนี่ยคือ
โมโหตลอดเวลาโกรธเกลียดตลอดเวลาเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยกันคอยห้ามเอาไว้นะคะ
ทำแผนเสร็จปุ๊บก็รีบนำตัวนายสุภาชัยออกจากที่เกิดเหตุเลย
เพราะกลัวว่าจะโดนรุมประชาธรรมค่ะ
ซึ่งบ้านที่เกิดเหตุนะคะก็เป็นที่จัดงานศพของนางอ่อนดิตเจริญ
คุณยายแท้วัยเจ็ดสิบเจ็ดปีของผู้เกาะเหตุ
ที่ถูกนายสุภาชัยฟันจนเสียชีวิต ส่วนงานศพของนายประสานผลจันทร์พ่อเลี้ยงเนี่ย
จัดที่บ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ห่างไปประมาณร้อยเมตรค่ะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าอะนะคะ
สอบสวนนายสุภาชัยเบื้องต้นยอมรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
พอถามว่าทำไมต้องทำรุนแรงขนาดนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้กินเหล้ามาสามวันแล้ว
มันไม่ไหวมันคลุ้มคลั่งแล้วก็หลอนบวกกับก่อนหน้านี้
นายประสานพ่อเลี้ยงชอบมาว่าเขาว่าขี้เกียจไม่ทำงานทำการไม่ช่วยงานในบ้านวันเอาแต่กินเหล้า
ตอนก่อนเกิดเหตุก็มีปากเสียงกันก็เลยทั้ง ขาดเหล้าคลุ้มคลั่งหลอนก็เลยก่อเหตุแบบนี้ไป
เขาก็ว่าถูกแล้วนี่ใช่ไหมอายุสามสิบสามแล้วงานการไม่ทำวันเอาแต่กินเหล้า ใช่ค่ะ
สุดท้ายพอมีปากเสียงกันนะครับนายสุประชัยบอกว่าไปหยิบขวานที่ใช้ผ่าฟืน
วางอยู่หน้าบ้านมาฟันคอนายประสานแล้วก็ฟันเข้าที่แขนขวาจนเกือบขาดนะครับ
นายประสานล้มลงกับพื้นก็ฟันซ้ำที่หลังแบบไม่ยั้งเลยนะฮะ
ส่วนนางอ่อนที่เป็นยายแท้เนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
เลี้ยงนายสุภาชัยมาเนี่ยเห็นเหตุการณ์พยายามเข้ามาห้าม
ก็เลยถูกขวานฟันเข้าไปด้วยนะครับควันเข้าที่ฟันเข้าที่ศีรษะกับลำตัว
โอ้โหนะจนทั้งคู่นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ใกล้ใกล้กัน
ลักษณะนอนตะแคงหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะฮะ
ญาติได้ยินเสียงเออะโวยวายเกิดขึ้นนะครับก็รีบมาดูพยายามเข้ามาห้าม
แต่กลับถูกนายสุประชัยวิ่งไล่ฟันจนต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
แล้วก็ช่วยกันจับตัวไว้นะครับจับนายสุภาชัยมัดมือมัดเท้าไว้
แล้วแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัว
วิ่งมาดูวิ่งมาดูก็เห็นผู้ต้องหามันถือขวานฟัน ผู้ตาย
แล้วผมก็ห้ามให้เขาหยุดแล้วเขาก็วิ่งไล่ตามผมไปที่หน้าบ้าน
ผมก็เลยไปจับไว้ที่หน้าบ้าน เขาไล่ฟัน เหมือนกับคุ้มข้างอะ อ๋อไป สู้กันตรงนู้น
เขาว่าเขาเป็นเทวดาเขาไม่กลัวอะไรแล้ว
เขาว่าทำอะไรเขาทำอะไรไม่ได้แล้วเขาเป็นเทวดาเป็นอะไรไปแล้วเขาว่าอย่างนั้น
พอผมล็อกเขาให้ล้มลงแล้วก็ให้เข้ามาช่วยแย่งขวานออก
มีชาวบ้านมาช่วยด้วยครับก็เมียมีเมียกับลูกชาวบ้านทีแรกไม่มีใคร
มาช่วยกันแย่งเอาขวานไปไว้แล้วก็เอาเชือกมามัดไว้
อันนี้อันนี้เขา ขวานมันทุบเวียงไปเลยทุบไปเลยนะขวานมันมันฟันแล้วผมเอาเหล็กแทงปลามันปัด
อ๋อ แล้วมันก็เวียงกลับมาขวานมันถูกอะ
นี่ฮะบอกว่าตัวเองเป็นเทวดาเลยนี่แต่ความจริงแล้วโอ้โห ขาดเหล้าฮะคลุ้มคลั่งเลย
เป็นคนคุ้มคลั่งธรรมดาคนนึงเนี่ยค่ะครับซึ่งนายสุภาชัยคนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหา
ฆ่าบุพการีทำร้ายร่างกายแล้วก็พกพาอาวุธไปในเมืองและที่สาธารณะนะคะ
ล่าสุดตำรวจคุมตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดพังงาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ความจริงในที่เกิดเหตุเนี่ยมีหลานสาวอายุสิบเอ็ดปีคนหนึ่งนะ ค่ะ
ช่วงเกิดเหตุแล้วเขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์แต่เขาซ่อนเขาหลบอยู่

ก่อนที่ชาวบ้านจะมาไม่งั้นไม่รู้จะโดนด้วยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับ